ต้องบอกว่าสาวในวงการบันเทิงเนี่ยสวย
สวยหวานน่ารักทุกคนเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะหยิบการสวยประจักษ์
เบ้าหน้าฟ้าประทานมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ
ใบหน้าคมเนี่ยก็สวยงามเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ

คนแรกเลยคนนี้นะคะสาวพิงกี้สาวิกาโอ้โห
เบ้าหน้าฟ้าประธานมาขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า
ของแท้แม่ให้มาทั้งหมดเลยค่ะ

คิ้วเอยตาเอยโหจมูกปากกล

ส่วนผสมของเครื่องหน้าของคุณพิงกี้เนี่ย
บอกเลยว่าเป็นสาวหน้าคมที่สวยมากจริงค่ะ

ความคมที่โดดเด่นที่สุดของคนนี้คืออะไรรู้ไหมคะคุณเชอรี่

สายตาเป็นในตาแบบแขก
เป็นในตาแบบดวงตากลมโตเรียวยาว
ใช่โอ้โหเห็นเครื่องหน้าแบบนี้แล้วต้องใช้คำนี้เลยค่ะ
เบ้าหน้าฟ้าประธานจริง
สวยแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยจนตอนนี้เนี่ยก็ยังสวย
คงกระพานสวยไม่ส่างจริง

จากฝีมือทางการแสดงของสาวพิงกี้แล้วเนี่ย
ความสวยไม่มีพร่องจริงค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องความสวยหน้าคมเนี่ย
ต้องยกให้อีกหนึ่งสาวนะหน้าคมแบบในตาแขกด้วย
ขวัญอุสามณีนี่คนนี้เลยค่ะ
แต่สาวคนนี้เนี่ยเขาจะมีความสวยคมแบบคล้ายสายฝ่อนิดนึง
เครื่องหน้าชัดเจนมีความเป็นลูกครึ่งแน่นอนล่ะ
แต่สาวขวัญจริงเขาผสมมาหลายเชื้อชาตินะ
ก็ออกมาสวยคมทุกมิติไม่แพ้ใครค่ะ
ไม่ว่าจะแต่งหน้าลุคไหนสาวขวัญเขาเอาอยู่หมด
เรียกได้ว่าเป็นสาวหน้าคมที่สวยมากอีกคนนึงของวงการเลยนะ
เหมือนแบบว่าเออสวยไม่ส่างสว่างก็ยังสวยขวัญอุสามณีเอาจริง
ในตาแขกไปแล้วค่ะคมแบบสายฝอไปแล้ว
กลับมาดูความสวยคมแบบฉบับสาวไทยกันหน่อยนี่นะคะ
คมกริบของจริงเลยค่ะคนนี้นะครับ
กัณรันและจุ๋ยวรัฐยาค่ะ
สองสาวหน้าไทยเครื่องหน้าชัดมากนะคะ
เลยว่าทั้งคู่เนี่ยใบหน้างดงามมากจะแต่งเซ็กซี่ก็ได้
จับมาแต่งชุดไทยรับรางวัลก็สวยคมชนะเลิศมาก
ต้องยอมเลยนะชุดไทยเนี่ยแต่งแล้วสวยมากจริงนะคะ
ปิดท้ายที่อีกสักคนค่ะคนนี้ก็มาสวยคมเหมือนกันค่ะ
แต่แฝงไปด้วยความหวานละมุนนี่เลยน้องใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะ
ใครที่บอกว่าสวยคมแล้วจะสวยหวานไม่ได้เนี่ย
ให้ดูหน้าของใหม่ดาวิกาไว้ได้เลยนะคะ
คิ้วน้องใหม่เนี่ยก็เข้มนะคะดวงตาก็กลมโต
เรียกว่ามีทั้งความสวยความหวานผสมกันอยู่ในคนคนเดียวเลย
เรียกว่าเต็มสิบเนี่ยไม่รู้จะหักตรงไหน
ปากกามาก็ไม่ต้องวงไม่มีอะไรให้ติแน่นอนเลย

วันนี้ก็คัดมาแบบสไตล์สวยคมนะ
แต่จริงสวยแบบอื่นเนี่ยวงการบันเทิงก็มีอีกหลากหลายเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ